เราไปดูเกมนะครับคู่ระหว่างสุราธานีกับการท่าเรือดีกว่าครับ
สุดมันมากครับ ขอเชิญคุณป้าตาปีและกองเชียร์นะครับ
เป็นเกมคู่ใหญ่นะครับซึ่ง ฤดูการที่ผ่านมาครับ
สุราธานีถือว่าเป็นทีมจอมปราบ ทีมหัวตารางเลยนะครับ
ท่าเรือชลบุรีนี่พลาดมาแล้วครับ ปีนี้ท่าเรือก็หวังจะมาแก้มือนะครับ
ในการเจอกันตั้งแต่เล็กแรกของฤดูกาลโตต้าครับทำฟาวกีรติ
จงสถิตเสถียรครับนาทีสิบสี่จุดโทษของการท่าเรือยิงไม่เข้า
และสุดท้ายตามซ้ำครับ ชัยวัฒน์ได้ยิงติดเซฟครับ
แต่ว่าพีรพลตากลิ่มนอก ยังไวพอครับซ้ำให้ท่าเรือนำหนึ่งศูนย์
จากนั้นกิติพงศ์โพชัยยกบอลลูกนี้นิ่มเลยครับ
นาทีสิบห้า โอ้ให้หลังนาทีเดียวครับสุราษฎร์ตีเสมอได้
แฟนฟุตซอลนี่แน่นขนาดเลยนะครับ สองสามพันคน
แล้วท่าเรือ โดนยื้อจังหวะนี้ครับไรอันโกเมสนะครับ
ฉกบอลได้เจอตามก็ยังสามารถยิงได้อยู่แข็งแรงจริงครับ
ท่าเรือนำสองหนึ่งนาทีสิบแปด จากนั้นกลับมาครับในช่วง
ครึ่งหลังครับนาทียี่สิบหก จากลูกคิกอินนะครับ
และทีเดียวกันครับนพวุฒิเจ้าเก่ามีพื้นที่กระชากเข้าไปแล้วก็อัดเลยครับ
กุ้งสายฟ้าแสงนำสามสอง
นาทีสามสิบสี่การท่าเรือต่อบอลครับ
เจาะแนวรับก่อนที่จะจบที่บรรหารขันติชัยขจรนะครับ

นาทีสามสิบเจ็ด กิติพงษ์โพชัยครับไปตัดฟาวมากอสที่กำลังจะหลุดเดี่ยว
โดนเหลืองที่สองครับกลายเป็นใบแดงไล่ออกสุราช
เหลือผู้เล่นนะครับ เหลือสี่คนภายในเวลาสองนาที
แล้วก็แค่นาทีเดียวครับเจ้าเทียนอาศัยเกมสวนกลับ
โอ้โหยิงขึ้นนำครับ สี่สาม เหลือเชื่อครับ
ณัฐวัฒน์ลักษณะโต สะใจแฟนฟุตซอลสุราษฎร์เลยครับ
หลังจากนั้นท่าเรือต้องแก้เกมครับ ทำยังไงก็ได้ครับ
เพื่อตีเสมอพาวเพ แล้วก็ได้จังหวะครับ
จากสารวุฒิใจเพชร จบด้วยการเสมอ สี่สี่
คู่นี้สุรธานียังไม่แพ้ใครในบ้านนะครับตั้งแต่รูปการณ์ที่แล้วครับ
รวม สิบห้า เกมอยู่อันดับสี่มี สิบสาม คะแนน
ส่วนการท่าเรือครับหยุดสถิติชนะรวดในซีซั่นนี้ไว้ที่ห้านัด
นะครับมีสิบหกคะแนนรั้งอันดับสาม
ผลอีกหกคู่ครับกรมทางหลวงเอาชนะราชนาวีไปแปด
บางกอกซิตี้เสมอกับเกษมบัณฑิตไป สองสอง
จบเกมนี้แบงคอกก็ยังรั้งจ่าฝูงนะครับ ยี่สิบเอ็ด คะแนน
เป็นโปรแกรมที่เล่นนัดสุดท้ายของเล็กแรกไปก่อนหน้านี้

ทีมไทยก็ซ้อมเต็มรูปแบบครบทุกคน
ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับของเมื่อวานที่ผ่านมา
แล้วก็ช่วงเย็นก็ถือว่าได้ทบทวนแท็กติกกันอย่างเต็มที่
เจก็บอกว่าสาเหตุที่มาเข้าแคมป์ช้าคนอื่นสองวันนะครับ

จึงไม่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ
เราเห็นว่าที่เจไปเที่ยวนะครับอยู่ที่ภาคใต้เนี่ย
ก็มีเทรนเนอร์นะครับไปดูแลอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ
ส่วนเกมที่ไทยบุกไปชนะจีน ห้าหนึ่ง ก็ผ่านมานานแล้ว
ซึ่งวันเสาร์นี้ก็อยากชนะแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเป็นการเล่นในบ้านแล้วก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขครับ
เน้นย้ำโปรแกรมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เสาร์ที่สองมิถุนายนนี้เริ่มเข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา
แล้วก็เริ่มแข่งขัน สิบแปดนาทีสามสิบนาที